ก็มีคนชื่นชมกันเยอะเลยนะครับ
เป็นเรื่องราวของพลเมืองดี
ในการเข้าไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
ไปดูคลิปกันก่อนเลยฮะ
ยวอีกนิดเดียวถึงแล้วครับอีกนิดเดียวถึงแล้วครับ ตรงไหนวะ มึงเคยเห็นว่าโรงพยาบาลอะ
เสียงที่ร้องอยู่เป็นเสียงของผู้ได้รับบาดเจ็บ

ขณะที่ชายพลเมืองดีกำลังขับรถ
นำผู้บาดเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาล
โดยคลิปนี้เผยแพร่โดยสมาชิกเฟซบุ๊ค
ที่ชื่อธนพลออร์แกไนซ์ทีมปราจีนบุรี
ซึ่งเขียนข้อความเล่าแบบนี้ครับ

ได้ขับรถมุ่งหน้าไปดูงานที่สุพรรณบุรี

ได้สังเกตเห็นมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
เป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มอยู่
และมีคนกำลังยืนบกไม้บกมือ
เรียกขอความช่วยเหลืออยู่ริมถนน
ตอนแรกขับรถเลยไปแล้วด้วยซ้ำ
แต่เกิดเอกใจจึงถอยหลังกลับมา

เพราะได้พบกับหญิงสาวพร้อมลูกสองคน

ในการอุ้มลูกน้อยวัยสิบเดือนไว้ในอ้อมกอด
ร้องเรียกลูกอยู่ตลอดเวลานะครับ
โดยไม่ห่วงเรื่องของความเจ็บปวดของตัวเองเลย
ขณะนั้นเห็นว่าอาการเจ็บหนักมาก

ดูแล้วคงไม่มีใครกล้าพาส่งโรงพยาบาล

ตัดสินใจขับรถไปส่งที่โรงพยาบาลภาชีนะครับ

มีคนถามว่าหากทั้งสามคนเสียชีวิตในรถ

อยากช่วยเขาอยากยื้อชีวิตเขานะฮะ
นอกจากนี้นายจักรีได้เปิดเผยอีกนะครับว่า
วันนี้ตนได้หยุดงานแล้วก็เดินทาง

ได้ย้ายไปที่โรงพยาบาลสระบุรี
และก็เพิ่งจะออกจากห้องผ่าตัด
ข่าวดีคืออาการปลอดภัยกันทุกคนแล้วนะครับ

คนที่ดีใจที่สุดก็คือคนที่ช่วย